มาดูเหตุการณ์นี้ลักษณะคล้ายกันเลยค่ะเพื่อนบ้านบอกว่า
หน้าบ้านป้าปูแถวอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมป้าปูเนี่ยแกชอบเก็บขยะ
แล้วก็มาสะสมกองไว้ที่หน้าบ้าน คุณเชื่อไหมว่า

ยังต้องปีนกองขยะเข้าไปในบ้านนะคะ
สิ่งที่ชาวบ้านกังวลเชื้อโรค

นักข่าวลงพื้นที่ไปที่ตรงนี้
บ้านหมู่บ้านมันธนานิเวศหมู่เจ็ดตำบลบางฉลง
บางพลีจังหวัดสมุทรปราการไปเจอนิติบุคคลไป
พร้อมกับเจ้าหน้าที่อบตบางฉลง

ไปร่วมกันเจรจาหาทางออกว่าจะทำยังไงดี
ได้ข้อสรุปว่าป้าปูจะยอมให้เจ้าหน้าที่อบตของบางฉลง
มาจัดการกับขยะที่ล้นออกมาหน้าบ้านแบบนี้นะคะ
ส่วนขยะในบ้านป้าปูป้าปูบอกว่าฉันขอจัดการเอง
ปูปูฟังพี่ก่อน อะไรนักหนาเนี่ยไม่เข้าใจเลย นี่ลงมาลงมาลงมาก่อนนะลงมา บุกรุกเข้ามาถึงในบ้านเขาเนี่ย เป็นแค่กรรมการนี่ยิ่งใหญ่น่าดูเลยนะ ลงมา นี่
ป้าปูเนี่ยแกอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ตอนแรกไม่ยอมออกมาเจรจาค่ะ
สุดท้ายแล้วยอมออกมานะคะเห็นไหม
กองขยะออกมาคุยแบบนั้นนะคะ
โดยนายกอบตบางฉลงค่ะ
ก็บอกว่าเอางี้ละกันป้าปูผมขอซื้อขยะเก่าทั้งหมดภายในบ้าน
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเงิน สองพัน บาท
แล้วเดี๋ยวจะพาป้าปูไปตรวจสุขภาพ
จะให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาทำความสะอาดภายในบ้านให้ด้วย
ไม่หมดนะนอกจากขยะ
แกเลี้ยงแมวแปดตัว

ถึงขั้นกับต้องเอารถตักมาตักขยะมันเยอะขนาด

เจ้าหน้าที่อบตบางฉลงบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อให้คนมารับไปเลี้ยงนะคะ

คือจริงต้องตรวจสุขภาพของป้าปูก่อน
เขาอาจจะมีความผิดปกติต่าง
ทำให้แกมีความคิดว่าเออต้องสะสมขยะอะไรต่างนานาไว้แบบนี้
แล้วขยะเนี่ยเชื้อโรคนั้นนะ ใช่ใช่ เป็นห่วงตัวป้าปูเองนั่นแหละเนาะ นะครับแล้วแกอยู่คนเดียวด้วยไง
ถูกต้องนะครับก็ขอให้เคลียร์กันให้เรียบร้อยแล้วกัน